มีสาวโรงงานถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยมในห้องเช่าที่สระบุรีนะครับ
สภาพศพนั้นถูกคนร้ายใช้มีดกระหน่ำแทงสิบกว่าแผลด้วยกันนะครับ
แล้วก็อยู่ในลักษณะเปลือยเปล่าอยู่ที่หน้าห้องน้ำในห้องเช่า
ส่วนแฟนของผู้ตายนั้นบอกว่าถึงกับช็อกเมื่อกลับมาที่ห้อง
แล้วก็เห็นแฟนของตัวเองอยู่ในสภาพแบบนี้
ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะครับเจาะประเด็นจากรายงานครับ
เมื่อช่วงกลางดึกของคืนวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา
ตำรวจสพแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
ได้รับแจ้งเหตุพบศพผู้เสียชีวิตถูกทำร้ายร่างกาย
สภาพเปลือยกายบริเวณหน้าห้องน้ำภายในห้องเช่าชั้นเดียว
ถนนอุไรรัฐตำบลแก่งคอยอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
โดยที่เกิดเหตุพบศพนางนันทนาพิทักษาอายุ สี่สิบสอง ปี
ชาวจังหวัดมหาสารคาม นอนหงายเสียชีวิตสภาพเปลือยกาย
จมกองเลือดอยู่ภายในห้องน้ำบริเวณใต้ราวนมด้านซ้าย
และลิ้นปีมีร่องรอยถูกแทงเป็นแผลลึก
และบาดแผลตามร่างกายกว่า สิบห้า บาดแผล
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้รวบรวมหลักฐานไว้ตรวจสอบ
ขณะที่ภายในห้องของผู้ตายนั้นไม่มีการรื้อค้น
หรือร่องรอยการต่อสู้แต่อย่างใด
จากการสอบถามนายสาอุดีเจมุ
แฟนที่คบหาผู้ตายแบบไม่ได้จดทะเบียนกันยืนยันว่า

ไม่เคยมีปากเสียงกับผู้ตายแต่อย่างใด
แม้ตัวเขาจะไม่ได้ย้ายไปอยู่กับตัวผู้ตายที่ได้ย้ายงานใหม่
ซึ่งก็ไม่ถือว่าเป็นประเด็นที่ต้องทะเลาะกัน
เพราะที่ผ่านมาก็ไปมาหาสู่กันตลอด
พร้อมเผยข้อสงสัยว่าอาจเป็นฝีมือของบุคคลที่สาม
เนื่องจากก่อนหน้านี้ตนเองนั้นเคยไปมีเรื่องกับคนคนหนึ่งไว้

ซึ่งมาขโมยโทรศัพท์และยืมเงินแล้วไม่คืน
จึงอาจเกิดความแค้นแล้วมาลงมือกับแฟนตนเองได้
น่าจะเป็นคนที่สามอะเพราะว่าทรัพย์สิน ก็ อย่างเช่นโทรศัพท์นะครับ
ยังโทรติดอ่าแต่ทำไมไม่รับสาย
แล้วก็ทำไมปัดสายทิ้ง ครับแล้วก็ทำไม ปิดเครื่อง
ผมก็สงสัยว่าเขาคงอาจจะแค้นผม
เพราะว่าเมื่อปีก่อนนู้น
ผมเคย เคยตีเขาอะ เคยซ้อมเขาอะ
พูดง่ายก็คือว่าไม่ได้ทะเลาะกัน
ก็คือว่ามันมันอะไรอะขโมยของขโมยอะไรขโมยโทรศัพท์อะไรประมาณนี้
แล้วก็มีส่วนด้วยที่ว่ามันติดตังค์ผม
ขณะที่นางสาวดวงนภาพิทักษาซึ่งเป็นลูกสาวของผู้ตายบอกว่า
รู้สึกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และไม่ทราบว่าแม่ของเธอนั้นมีแฟนอีกคนหนึ่งอยู่ด้วยตลอด

แม่ก็จะบอกว่าพักอาศัยอยู่คนเดียวตลอด

และไม่ค่อยเล่าเรื่องอะไรให้เธอฟังเท่าไหร่
แต่ก็พูดคุยโทรศัพท์โทรหากันตลอด
ซึ่งเธอไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้

ส่วนความคืบหน้าของคดีเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
พลตำรวจตีธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์

พร้อมชี้แจงว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ฆ่าสะเทือนขวัญ
ทารุณโหดร้ายมีการทำร้ายผู้ตาย
ซึ่งเป็นผู้หญิงแทงกว่าสิบแผล

โดยยืนยันว่าตำรวจจะเร่งติดตามตัวคนร้าย
มาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
นฤทธิ์ บุญนิ่มข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน